ไปยิ้มต่อกันเลยนะคะสำหรับแม่ฮายอภพรงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่โบอีกแล้วพี่ฮายของเรา รับทรัพย์เหนาะๆจากลอตเตอรี่เลย จ้ะอืม
บอกเลยกี่งวดกี่งวดแม่ฮายมีเลขเด็ดมากระซิบกันตลอดเลย
อยากจะเฮงแบบแม่ฮายทำไงทำบุญ
ตรงเขาสะสมบุญสะสมแต้มบารมีก็ว่ากันไป
และช่วงนี้แม่ฮายนะเดินสายงานบุญไม่ว่างเว้นเลย

ไปที่องค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐม
ไปกับคู่ซีสายบุญค่ะพี่เกดอำพรแหวนเพชร
แล้วก็น้องมอสลูกชายบุญธรรมของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ เสื้อดำเสื้อดำ
สามคนเนี่ยคุณผู้ชมตั้งใจไปร่วมบุญ
ห่มผ้ารอบองค์พระปฐมเจดีไปร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์มากนะ

ฮายไม่ทำให้เสียชื่อนักเสี่ยงโชคตัวยงของวงการ

ตัวเลขมงคลมาฝากแฟนๆอีกด้วยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปตั้งใจดู
แล้วก็เงียบหูฟังกันดีค่ะ
เมตรงวดนี้เหรอคะสองเจ็ดห้าเมตรงวดนี้เหรอคะ โอ้ คนมันใจรักในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คุณผู้ชมค่ะเออผ้ารอบองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยยาว สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ตามหลวงพ่อบอกบอกปุ๊บพี่ฮายไม่ไม่ไม่ต้องพูดอะไรเลย ค่ะ
งวดนี้เหรอคะหลวงพ่อถึงกับกั้นขำไม่อยู่คุณผู้ชมนะ
ย้ำอีกครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ฮายเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองนี่นะ
พี่เนี่ยเกิดราศีกรกฎ

เป็นช่วงดาวเสาย้ายพอดีจะมีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้ว
มีคนแนะนำบอกว่าให้มาไหว้องค์พระปฐมเจดี

คิวว่างพอดีรออะไรอะบึ่งมาเลย
อนุโมทนาสาธุนะแม่นะช่วยเตือนกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ผ้ายาว สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ไม่ไม่ได้เอาเข็มขัด